ไปที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับที่นั่นเนี่ยเขาฉลองวันแห่งชัยชนะของเท้าสุรนารีนะครับ
ก็มีพิธีถวายพานบายสีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดพานครับ
นี่แหละครับเป็นกิจกรรมการรำบวงสวงโดยกลุ่มสตรีและลูกหลานชาวโคราชนะครับ
รวม สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด คน ซึ่งก็เป็นไปอย่างอ่อนช้อยสวยงามครับและพร้อมเพรียงกันแบบนี้ ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี หรือว่างานย่าโมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
เมื่อช่วงเย็นวานที่ผ่านมา ก็มีครับนายสุธีมากบุญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เป็นประธานเปิดงานที่บริเวณหน้าอนุสวรีเท้าสุรนารีนะครับ
และนอกจากนี้ก็ยังมีนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
พร้อมด้วยตัวแทนภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนกว่า หนึ่งหมื่น คน
เข้าร่วมงานถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับมากันแบบเนืองแน่นเลย
ก่อนที่จะร่วมกันถวายพานบายสีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดพาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเช้าก็ได้มีพิธีบวงสวง

ใช้ในพิธีเปิดงานโดยสตรีสาวงามเมืองโคราชจากสี่มุมเมืองนะครับ
ก่อนที่จะมีการมีขบวนแห่ภายใต้คำขวัญ
เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินดานเกวียนและมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ
ส่วนไฮไลท์ของงานเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เลย

เป็นอะไรคะเป็นการแสดงรำเหรอคะ
ใช่ครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับ
เป็นความสวยงามของการรำแสดงความอาลัย

และการรำเทิดพระเกียรติในหลวงราชการที่สิบ
รวมถึงการรำบวงสวงสักการะอนุสวรีเท้าสุรนารีนะครับ
โดยงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าสุรนารี
จะจัดไปจนถึงวันที่ สาม เมษายนที่บริเวณสนามหน้าสารกลางจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งจะมีกิจกรรมมากมายตลอด สิบสอง วัน สิบสอง คืน

และสินค้าจากกลุ่มผู้ประกอบการในราคาถูก
รวมถึงการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดัง

แล้วการจัดงานแบบนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก
มีผู้คนไปร่วมงาน สี่พัน กว่าคน
ดิฉันเห็นเมื่อวานนี้เพื่อนดิฉันไปรำกับเขาด้วยเหมือนกัน

เนื่องจากว่าต้องติดทำงานอยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เป็นลูกย่าโมเหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบรรยากาศอะไรต่างคุณผู้ชมก็รายงานกับเราได้

ชาวโคราชไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับว่าในงานเนี่ยมัน

แล้วก็จัดยาวไปจนถึงสามเมษาค่ะ